มีอะไรผ่านกล้องน่ะมันจะส่งสัญญาณเตือนมาที่โทรศัพท์ไงครับคุณผู้ชมฮะไอ้สมัยเนี้ยชาวเน็ตก็เลยสอบถามนะฮะ บ้านเลขที่ ได้คำตอบคือสองหนึ่งเก้าครับบ้านเลขที่
ซึ่งบ้านเลขที่นี้นะก็คล้ายกับเลขทูบที่เธอเนี่ยจุดบูชาองค์ปู่กายทิพย์ซะด้วยนะครับ
เพราะว่าเธอบอกว่าเธอจุดทูปเนี่ยได้เลขเนี่ยตามที่หน้าจอเนี่ยนะ
ทำให้ชาวเน็ตที่นับถือพญานาคแห่สาธุสาธุกันเชื่อว่า
อาจจะมาให้โชคให้ลาบก็ได้ครับ

มันเหมือนหนึ่งเก้าใช่ป่ะ